มาต่อกันที่เรื่องของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะคะ
อาจจะหลุดไปอยู่ในกลุ่มทีมวางลำดับที่สาม
สำหรับการจับสลากฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ
ซึ่งก็เป็นเวทีที่คัดเอา ห้า ทีมค่ะไปเล่นฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบ ด้วย
ในกรณีนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าไทยไม่ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งต่อไป
และเจ้าภาพไม่ใช่สี่ชาติที่ได้อันดับ หนึ่งถึงสี่ ในการแข่งขันล่าสุดที่ไต้หวัน
โถหนึ่งก็จะมีอิราณค่ะทีมแชมป์
ญี่ปุ่นรองแชมป์อุสเบกิสถานทีมอันดับที่
แล้วก็เจ้าภาพที่ยังรอการสรุปอยู่นะตอนนี้
ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ไต้หวันนะคะทำให้ไทยถูกจัดไปอยู่ในอันดับที่ หก
ซึ่งอาจจะหลุดจากโถที่สองไปอยู่โถที่สาม
เพราะว่าผลงานในรอบแปดทีมสุดท้ายไม่ค่อยดีนักค่ะ
เป็นรองเวียดนามบาเรนแล้วก็เลบานอน
จากการแพ้อิราณไป หนึ่ง ประตูต่อเก้า
ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าอีรักเวียดนามบาเรนและเลบานอน
ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกเข้าสู่การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายได้ทั้งหมด
ไทยก็จะถูกเบียดไปอยู่ในโถที่สามทันทีค่ะ

ซึ่งมีอิราณ ญี่ปุ่น และสหรัฐอาหรับเอมิเรตเสนอตัว
ทีมฟุตซอลไทยก็จะได้อยู่ในโถที่สองต่อไปค่ะ